ที่เลี้ยวไปเลี้ยวโน่น

ไม่ใช่มันบอกแล้วนะไม่ไม่มีที่เลี้ยวนะ

ไปใช่ไหม ผมไม่ได้ถ่ายคนครับผมถ่ายรถส่งให้เลย คนที่ถ่ายผมอะ
ถ่ายผม พอดีอะ เดี๋ยวดูดิ นี่ครับอืม เอาดูครับ
ดูครับให้ดูเลยครับ อะครับ ไม่เป็นไรหรอก
ผมบริสุทธิ์ใจครับผมผมไม่ได้ถ่ายท่านเลย ผมรู้ท่านเป็นใคร ผมรู้ ผมรู้ท่านทวีครับ คุณจะมาถ่ายผมผมเห็น เข้าพอดีเข้า
ผมคุณผมไม่ชอบหรอกไอ้นี่นะ ของแค่นี้มาอะไรกันนักหนา อยู่เฉย
สองทุ่มครึ่งผม ผู้สื่อข่าวไทยรัฐไปส่งถึง
ผมถามผมว่า เรื่องชน รถเฉี่ยวมอเตอร์ไซค์นะ มันเป็นอย่างไร
ผมก็ถามว่าไม่มีอะไรหรอก
ชนกันนิดหน่อย ก็ชดใช้ค่าเสียหายกันไปเรียบร้อยแล้ว
ผมก็ถามว่ามีอะไรไหม

ผมก็พูดตั้งข้อสังเกตไว้ว่า ไว้ว่า

มีมีผู้ชายอยู่สี่คน อายุประมาณสามสิบ
คนหนึ่ง พยายามไปถ่ายรูปรถ
ศาลก็อะไรเป็นสิทธิ์ของเขา

ก็มาถ่ายหน้าผมโคลสใกล้ๆ
ห่างจากผมเนี่ยเราสักเมตรครึ่ง

เป็นการละเมิดขอให้มีมารยาทด้วย

ผมก็บอกเป็นข้อสังเกตกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐไป
ว่า เขาอาจจะพอใจก็ได้ที่ผมไปต่อว่าเขา
คุณก็ไม่อยากจะพูดกับว่าใครอย่างนั้นหรอก
แต่ผมเห็นว่า เรื่องแค่นี้ทำไมคุณต้องมาถ่ายรูปผม

จะรูปผมเนี่ยเพื่อให้ใครดูเพื่อที่จะปองร้ายผมหรือเปล่า

เพราะเขามันจับผมก็ทำอะไรไม่ได้

ก็เก็บนั้นก็บอกว่ามีอะไรก็ช่วยรักษาชื่อเสียงผมด้วย

เสร็จแล้ว

สัก เกือบสามทุ่ม

ถึงเรื่องอย่างนี้ ผม

จะทำสด ออกอากาศ

ก็ได้ได้ได้ขอฟังวันนี้หน่อยได้ไหม
มีอะไรจะพูดเรื่องนี้บ้าง

ผมจึงรู้และผมตกใจเลย

ในไลน์ข้างในของเขาในเฟซเขาเนี่ยนะ

ไอ้รูปที่ผมไปจอดรถข้าง

มันเป็นว่าเขาเนี่ยตามรถผมไป

คงเป็นภาพตัดต่อแล้วแหละ

ผมขับรถตามตามรถตำรวจ

ก็มีรถตำรวจตามหลังผมมา

ไม่ใช่ว่าเอาไอ้รถตำรวจตำหลังผมมาเนี่ย

ครับ พาดหัวข่าวครับที่ไทยรัฐ
เดลินิวส์ สกัดเบ้นทวีไกรคุปต์เฉี่ยว
จากเครื่องยนต์ โจบาดเจ็บ
สกัดรถโอ้โหผม
ขับเบนซ์ชนไม่ลงมาดูพ่อเอ๋อีก อะไร
ผมเห็นข่าวแล้วผม ไม่อยากอยู่ในสังคมนี้เลยครับ
เป็นสังคมที่ทางโซเชียล
เป็นสังคมที่ให้ร้ายป้ายสี
ให้คนอื่นนั้นเสียหายอย่างร้ายแรงต่อชื่อเสียงของเขา

ให้ช่วยรักษาชื่อเสียงผมด้วย

อย่างนั้น นะผมไม่เคยเจออย่างนี้เลยครับ
โซเชียลเนี่ย มันกลายเป็นใช้โซเชียลเนี่ย
ตัดต่อภาพ ภาพผมตามตำรวจ
ไปเพื่อจะพากันเอาไอ้ภาพเนี่ย

ตำรวจสกัดรถผมหนี

พยายามที่จะขับรถตรงไป
คลองชลประทานนะครับ คือมันเป็นตรงตรงจุดที่ชนใช่ไหมครับ มันจะเป็นสี่แยกใช่ไหมครับ ก็คือทางฝั่งฝั่งแนวทางที่มันจะตรงไปทางโรงพยาบาลสลามมันเป็นรถของน้องเขาขับ ยังไงนะครับ
มาแล้วก็ท่านมาทางเรียบคลองชลประทานใช่ไหมครับหลังจากที่ท่านชนแล้วน้องกระเด็น

ทำไปตามคลองชลประทาน ขับไปไม่ไกล ก็ถึงสี่แยก สิบเอ็ดปันสิบเอ็ดปันนา เชิงคลองชลประทานนะตรงนี้ตรงนี้นะที่ถามเมื่อกี้นะ นะ สอง
ถึงสี่แยกก่อนถึงสี่แยกผมก็ชะลอรถ แล้วก็จอดรถ
ดู รถขวาทางขวามีรถมาไหมทางซ้ายมีรถมาไหม
เมื่อไม่เห็นรถมาทั้งซ้ายทั้งขวาแล้ว ผมก็เข้าเกียร์หนึ่ง
เพื่อจะผ่านสี่แยกกลับไปบ้าน นะฮะ
ระหว่างผมผ่านตอนจะผ่านสี่แยกนะของเกณฑ์หนึ่งช้าๆเนี่ยนะ
รถหน้ารถผมเนี่ย ตอนแรกเข้าไปอยู่เลนอยู่เลนซ้ายใช่ไหมครับ
อยู่เลนซ้าย ไปไม่ได้
หน้ารถผมเนี่ย พ้นเลนซ้ายแล้วไปอยู่เลนขวา

มีรถมอเตอร์ไซค์จากไหนไม่รู้ นะ
ผมไม่เห็นหรอกเพราะผมไม่ได้มองซ้ายขวาอะไรเพราะมันปลอดภัยแล้วนี่

จนพ้นเลนซ้ายแล้ว จะไปเลนขวา

ดีผมขับรถช้านะฮะก็เลยเฉี่ยว เฉี่ยวกระโปรงท้ายรถด้านซ้ายของเขา
เฉี่ยวกระโปรงเองนะ นะฮะรถก็เสีย

ไปนั่นนะแล้วผมก็กลับรถมาก็ขับ
มีช่อง ขวามือเข้าบ้านผมก็เลี้ยวบ้าน
ก็ถอยถอยหลังขับมาครับ สี่แยกนี้ก็เลี้ยวขวา
ทีหนึ่งครับ ไปที่น้อง นะฮะ
ผมก็ไปจอดเห็นรถเดินปั๊บมันมันมีรถอีกอันนี้หน่อยนะผมไปจอดทางขวา
เข้าใจไหมผมก็ไปถามน้องว่า เป็นอะไรบ้างไหม ผมผิดเองนะผมรับผิดชอบทั้งหมด
ให้เขารู้ ว่าผมผิดเอง ผมรับผิดชอบทั้งหมด นะฮะ
ผมมาที่รถของผม ก็ไม่เป็นอะไร นะฮะ
ผมก็ รอให้รถตำรวจที่มานะฮะโทรไปที่สภแต่ไม่รับสายนะฮะ
ก็รออยู่ รออยู่นานมากนะฮะ
ผมลงจากรถ ไปดูคุณปุ๋ย
ผมอายุมากแล้วมันแดดร้อนมากตอนเที่ยงกว่านะนะมือผมปิดนี่ฮะ

ผมลงไปลงจากรถเนี่ยรถต้องจอดตรงเนี้ยก็นี่นะรถต้องจอดฝั่งนี้ ตรงมุมมีบ้านอยู่ นะคอสะพานฝั่งเนี้ย
แล้วลงไปตรงนี้ ผมเห็นไอ้ก็พันเสร็จแล้วผมยืนอยู่นานตรงนี้
บอกน้องว่าน้อง นะไปรถผมเลย เนี่ยผมไปส่งโรงพยาบาลโบราณใกล้ๆนี่เอง นะฮะ
ตอนนี้ก็ยังยังทำไม้แผลอยู่ ผมเห็น ไอ้ผ้าพันแผลที่เขาทำเนี่ยเป็นผ้าเก่ามากสกปรกมาก
ดำเคลอะ คงของกู้ภัยกู้อะไรเขานี่แหละ พันอยู่ นะฮะผมก็ดูเขาพันอยู่
แล้วผมก็บอกตรงนั้นไปบอกผ้านี่มันสกปรก น้องนั้นคงได้ยินคงจำได้ว่าพูดสกปรก
รีบไปดีกว่า ถ้าสกปรกเนี่ยมันจะเข้าไปในแผลได้ รีบไปโรงพยาบาลดีกว่าสกปรกเนี่ยมันได้หายเร็ว
ไปผมเลยพูดครั้งที่สองที่สามด้วยนะน้องยืนเฉยอยู่ นะฮะ ผมยืนดูอยู่แล้วน้องก็นั่งนี่ผมยังยืนดูอยู่เลย
ก็บอกเขาอ้อนวอนเขาเนี่ยไปนั่งรถผมผมจอดใกล้ๆนี่เอง จอดอยู่ด้านไอ้เนี่ย
เนี่ยพูดเขาในอ้อนวอนครับให้มารถผมเขาก็ไม่มา เขาบอกเดี๋ยวรอแม่ นะ
เพราะผมต้องการจะช่วยเหลือเขา นะนี่รถกู้ภัยนะครับแต่ในรถเนี่ยสกปรกมาก
สกปรกมากอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย นะตอนแรกเขาเขาเขานั่งเนี่ยเนี่ย
นี่นี่กำลังพันอยู่เลยใช่ใช่กำลังพันอยู่นะเนี่ยสกปรกดำเลยฮะ
มันจะเข้าไปในนั้นด้วย นะ เนี่ย
รถเนี่ยสกปรกมากๆเลยเป็น น้ำมันรถอะไรไม่รู้เยอะแยะนะ
นี่เขานั่งรถนี่รถกู้ภัยนะครับ
ผมก็เลยมันร้อนอะ

เฉยๆปิดแดดอย่างเงี้ยได้แค่นี้

นี่เนี่ยและบ้านคนนั้นอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่
อยู่ตรงฝั่งนี้เลยผมจอดรถจอดตรงนี้

เสร็จแล้วนี่รถกู้ภัยนะครับ

คือผมไม่ได้มามองตลกนะผมก็นั่งตาม

รถคันนี้ครับพี่น้องไม่ได้นั่งเลยนะ
เลี้ยวมาจอดเลี้ยวเลี้ยวท้ายรถผมเนี่ย
มาจอดอยู่ฝั่งคลองชลประทานติดตรงนี้คอสะพาน
อยู่ตรงนี้มีต้นไม้อยู่ข้างบ้าน

น้องไปมาใช่ไหมเลยใกล้บ้านหน่อย

ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกเอ๊ะว่าปกติไปไหนเนี่ย
นะที่น้องนั่งเนี่ยอ๋อไอ้จอดตรงนี้ นะฮะนี่รถมันจอดตรงนี้ นี่มี
ต้นไม้ต้นหนึ่งนี่บ้านหลังนั้นนี่สะพานตรงนี้ ผมก็เลย ถอยรถ หรือเลี้ยว

ขับรถ จะตามรถคันนี้ไป
คิดว่าน้องคนนี้อยู่อยู่รถตรงนี้
เพื่อจะตามไปโรงพยาบาลด้วยดูแลเขา
นะครับ ภาพที่สำคัญมากเลย
ปรากฏว่าเห็นรถที่จอดอยู่
แล้วเออว่ารถเนี่ยอยู่รถคันนี้จอดอยู่

ผมก็เลยเจ้าคนนี้ผมขับรถตามเข้าไป
จอดอยู่ผมก็ไม่รู้นะ

เขาเลยตามไป แต่ไม่ได้ตะโกน
ให้หลบไปหลบไม่ใช่ตะโกนให้หลบไปใช่ไหมครับ อะไรนะ

ได้ตะโกนบอกไม่ได้ตะโกนบอกเขาให้หลบไปหลบไป

ผมออกมือรถบอก สัญญาณอย่างเนี้ย

อ้าวไปเจอแล้วอ๋อจอดที่นี่เอง

วนรถกลับไปที่ก็ได้ นะฮะ

ถ้ามันไม่รีบไปรถน้องอยู่ในนี่

ตอนนั้นไม่ได้เห็นน้องเขายืนอยู่กับกู้ภัยใช่ไหมครับ อยู่ก็
ผมไม่เห็นแล้วแหละ ผมก็อยู่ตรงในรถคันนี้แหละ
ก็ขับรถไปตามครับเพื่อจะ ตามรถน้องเนี่ยไปโรงพยาบาลด้วยได้ดูแล
เขา นะ แล้วเขาก็ยังจอดอยู่ผมก็กุญแจตัวเองเข้าไป ได้ตามไป ครับ แล้ว ครับ ครับ
ตอนนี้พวกผมก็สงสัยเหมือนกันครับว่าทำไมตอนวินาทีที่ชนเอ่อวินาทีที่ชนเนี่ยอ่า

ถ้าเป็นคนที่อยากจะช่วย

คนนี้ผมก็จะจะจะจอดเลย
ไปตีไฟกระพริบหรือว่าอะไรก็ได้
ผมอยากทราบว่าตรงณตรงเวลานั้นท่านทำไมถึงไม่จอดไปดูเด็กเลย

จะไปขวางรถกันไหนสี่แยกอะ

ผมจะกลับไปเดี๋ยวชนกันอีกอะมันคงจะมีทางใกล้ๆนี้แหละ
ขับรถไปไม่เลี้ยวกลับมาใน
แต่คือไปไกลประมาณสามร้อยเมตรเลยนะครับ
ไม่ถึง ไปสักห้าสิบเมตรนะผมก็เลี้ยวกลับมานะอยู่ตรงไหนก็เลี้ยวตรงนั้นนะ อ๋อไม่ถึงเลยครับ

เมื่อกี้บอกไปแล้วไงคือไม่ได้คือไม่ได้มีเจตนาที่จะหนีไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบ ไม่ไม่ไม่ดูไม่ช่วยเหลือใช่ไหมครับ ก็ผมก็กลับมานั่นแหละก็ไปดูน้องเขาในก็เห็นว่านี่อะไรกันอย่างนี้แหละ ฮะ แล้วมีคนไปตามไหมครับ ตอนที่

รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถกระบะ ใคร

ของพลเมืองดีที่ขับตามรถท่านไปตอนที่ชนครั้งแรกอะครับ มีมีมีมีใครไปขวาง หรือว่ามีใครไป ตามไหมไม่มีใคร ผมนั่งเป็นไม่มีใครตามหรอกมันเกิดปั๊บผมก็ ผมก็เฮ้ยทำไงดีเนี่ยอันนี้ก็สี่แยกมอง
ผมจะถอยมาไงสี่แยกรถรถคนเยอะนะสายๆนะวันเสาร์ด้วยนะ

มันไม่นานอะไรแล้วมันก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไร
ถึงกับโอ้ย เลือดทรงตัวหรืออะไรอย่างนั้นน่ะนะ
เดี๋ยวมา ก็ คืออันนั้นไง ครับก็คือสรุปใน กรณีครับแล้วก็สรุปในกรณีนี้เนี่ยท่านได้ชดเชยแล้วก็ได้ให้ค่าทำขวัญเด็กไปเท่าไหร่
เอาแหละผมจะพูดต่อไปนะนะ นะฮะ

เขาไม่ไป นะ ไม่ไปเอ๊ะผมสงสัยทำไมนั่ง
ผมก็เลย ไม่รู้ทำไงอยู่นานเหมือนกันมันอยู่นานนะ
ผมก็เลยถอยรถออกมา นะก็รู้เด็กคนนั้นน่ะ
ยังก็จะอยู่ตรงรถเป็นนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้เลยยังสงสัยทำไมจึงไม่ไปสักทีหนึ่ง
เพราะเห็นตรงนี้หยกหยกตรงนี้มาอยู่ตรงนี้รถคันนี้จอดตรงนั้นเข้าใจแล้วนะ
ผมก็ถอยรถออกมานะฮะ ก็ ตำรวจก็เข้ามาที่ผม นะที่รถผม นะฮะ
เข้าใจไหม เอาตำรวจก็ยืนอยู่ข้างหน้ารถผมผมก็โบกมือมองน้องๆนิดหน่อย
บอกรถมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ยที่นั่นอะ เอ่อพาไปซ่อมที่ไหนมีร้านใกล้ๆไหม นะ
เขาบอกมีช่วยพาไปซ่อมร้านใกล้ๆเลยได้ไหมไม่ต้องมาเสียเวลากัน
เดี๋ยวนั่นเสร็จก็ไปที่โรงพักกัน นะ แล้วผมก็ต้องเสียเวลาด้วย
ผมได้รีบไปผมได้ไปของผมนะฮะ ก็บอกได้ได้
มีสีดอกนิดหน่อยนี่เองนะไม่ได้มากมายหรอก
ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามผม ผมก็ตามเข้าไป แล้วมีตำรวจ นะ ที่มาด้วย
เป็นรถมอเตอร์ไซค์รถก็จะมีเหมือนกันนะ
รถเก๋งรถปิกอัพก็จะมีรถตำรวจนะ

ผมจะตามรถกับเครื่องการเองไปที่ไหนก็ไป

แล้วรถตำรวจก็มีรถตามผมไปด้วย

แล้วไปถึงมอเตอร์ไซค์ผมลงจากรถ
ให้ไปดูราคาเท่าไหร่เท่าไหร่

นะ เสร็จแล้วผมก็ จะไปที่คนป่วย

ข้างหน้าไปกับผม นะ ก็ไปที่โน่นรับมาไปแจ้งความ
แล้วเอาภาพที่ตำรวจตามรถผมขับ

สังคมบัดซบสังคมนรก โซเชียลนรก

เอากันอย่างนี้เลยเชียวหรือนี่
สังคมโซเชียลเอากันอย่างนี้หรือ
อยากจะฝากสังคมไปครับ

นี่คือสังคมวิบัติของโซเชียล
สร้างสังคมวิบัติให้กับตัวผม
ผมขับรถ ตามมอเตอร์ไซค์ที่ไปซ่อม
แล้วรถตำรวจขับตามผมไป

กับเอาภาพแต่ต่อตรงเนี้ย

ผมหนีตำรวจไล่ตัดจับตับจับผม
ไอ้สังคมโซเชียลนรก

สังคมไทยอยู่ได้ยังไงอย่างนี้ครับ สังคมโซเชียล สร้างสังคมที่วิบัติ
ได้กับตัวผมผมยอมไม่ได้ นี่คือสังคมโซเชียลครับ
ได้กับตัวผมครับคนอื่นจะไม่มีปากเสียงกับผมหรือเปล่าไม่รู้
สื่อจะสนใจหรือเปล่าแต่อันนี้ถ้าเป็นคนอื่นไม่สนใจหรอก
พอดีเป็นชื่อผม ดีเหมือนกันครับ
สะท้อนเห็นว่าสังคมโซเชียลสังคมนรก สังคมตัดต่อ
ผมตามรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจเพื่อไปซ่อมรถตรงใกล้ๆนั่นแหละ
สักยี่สิบกว่าเมตร แล้วมีตำรวจตามผมไปไม่ระยะไกลด้วย
กับภาพตัดต่อตรงเนี้ย นะ ว่าตำรวจไล่จับรถผม
หนี สังคมโซเชียลนรก โซเชียลสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมวิบัติ
นะครับ ให้เป็นธรรมกับผมด้วย ผมเสียหายมาก
ผมไม่อยากเจอชาวราชบุรีแต่ผมเจอราชบุรีนะผมนะ
เขาบอกโอ้ดังจังดังจังก็บอกแล้วเชื่อไหม
บอกไม่เชื่อหรอกผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
ขนาดผมยังไม่ได้ให้กับอะไรเขาเลยบอกกันเลยนะบอกเออ
วันนี้ดูแล้วกันนะผมแถลงข่าวก็ดูข่าวนี้ก็แล้วกันนะ
ว่ามันเป็นยังไงไม่ได้เล่าเขาฟังหรอกเขายังบอกไม่เชื่อไม่เชื่อนั้นเลย
และผมก็เชื่อว่าคนราชบุรีทั้งจังหวัด ไม่ใช่ทั้งจังหวัดหรอกนะ
ส่วนใหญ่เลยครับ เป็นแสนแสนคนเลยครับเห็นเนี่ยเขาไม่เชื่อหรอก
ทำอย่างนี้ ผมไม่เคยทำอย่างนี้ ผมมีแต่ให้สังคมนั่นสังคม
ช่วยสังคม ทำเพื่อสังคม ปรัชญาชีวิตของผมที่ลงในปล่อยของผม
ผมมีคำว่าพอ ผมพอใจในสิ่งที่ผมมีอยู่ ถ้าไม่พอแล้วเป็นทุกข์
แล้วผมจะทำอย่างนี้ได้ยังไงผม

ทำให้คนอย่างผม กลายเป็นคนที่เลวที่สุดในสังคม
เป็นคนที่มีใจเหี้ยมโหด อำมหิต
นะฮะ สร้างให้ผมเป็นอย่างนั้น สังคมโซเชียลนรก
สังคมสร้างสังคมไทยสังคมวิบัติในทุกวันนี้
ไอ้สังคมก้มหน้า ไม่ต้องทำมาหากินกันเลยดูแต่โซเชียลกัน
ชอบข่าวอย่างนี้ชอบดูเลย

ผมได้ไปลงบันทึกประจำวันหลังจากนั้นไปผมรู้ว่าจะมีเรื่องนี้ออกไหม

วันที่ยี่สิบเอ็ดหกสองนะสิบสองนนค่า
นะ ค่าซื้อบะหมี่อะไรเนี่ยสองห่อจะไปฟังเลยนะแล้ววิ่งมาตรงนั้นนะ
แล้วขับรถจอดตรงนั้นนะครับเกหนึ่งนะไปนั่นแล้วตามที่พูดให้ฟังเมื่อกี้นี้นะ
แล้วก็ได้ตกลง นี่ก็นี่ก็บอกเสร็จนะต่อหน้าตำรวจนะนะ
ว่าผมก็รับชดชดใช้ครับเสียค่านั้นไปแล้ว
ผมก็ถาม ผู้บาดเจ็บกับพ่อแม่เขาสองสองคนที่นั่นนะ
ว่าจะให้ผมทำขวัญ จะชดใช้ค่าทำขวัญอย่างไรบ้าง
ให้บอกมา เด็กเด็กด้วยนะพ่อแม่ด้วยพูดพร้อมกันนะ
บอกว่า ตามแต่ผมตามแต่ผมก็แล้วกัน คิดดูสิครับ

ตามแต่ผมก็แล้วกัน เขาไม่เรียกอะไรเลยครับเขารู้ว่าคน
เขารู้ว่าผมเป็นคนยังไง เขาไม่เรียกด้วย
ให้เยอะ เจ็บนิดเดียว เดินได้ไม่มีอะไรเลย
ที่ว่า เอ่อเส้น อะไรข้อเท้าฉีกนะไม่ฉีก
เป็นแผลถลอกหน่อยเลือดออกมานะหัวเข่าฉีกอะไรไม่ฉีก
หัวเข่าตอนล้มหัวเข่าไม่ถูกกับพื้นน่ะ ก็ถลอก
เขาเดินไปสบายรถก็ใช้ได้สบาย นะครับ
อันนี้นะเรื่องทั้งหมด ก็ก็มีแค่นี้ นะผมจะไปแถลง
แล้วผมคงต้องไปแจ้งความกับตำรวจอะไรนะกองที่กองปราบอะเกี่ยวกับโซเชียลเนี่ยนะ นะ อะไรนะ จะไปแจ้งเมื่อ ไหร่ครับ จะไปแจ้งความเมื่อไหร่ครับ
ว่าใครบ้างที่ ที่ไลน์ ที่ ที่ต้นกำเนิดมาจากไอ้นี่อันไหนนะ
ส่วนหนังสือพิมพ์ที่ลงในผมเสียหายมากๆเลยเนี่ยนะ
นะรวมทั้ง ทีวีที่เสนอข่าวไปนั่นนะ ผมไม่ฟ้องหรอก นะ
แต่ความจริงแล้วก็แหมถามผมหน่อยก็ดีนะก็ไม่เป็นข่าวอย่างนี้หรอก
แล้วเป็นข่าวผมออกไปนะแต่ลงข่าวข้างเดียวผมเสียหาย
ผมไม่ฟ้องหรอก ผมถือว่า ข่าวก็ต้องการเสนอเร็ว นะ
เห็นโซเชียลออกมาปั๊บอย่างเงี้ยจริงไม่จริงก็ต้องเอาก่อนเลย นะฮะ
ความจริงแล้วทำผมเสียหายมากเลยเนี่ย ผมถ้าเป็นจริงอย่างนี้นะ
ผมอยู่เมืองไทยหรอก ผมซบแผ่นดินดีกว่าไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่เอาแล้ว
และผมทำตัวอย่างนี้ได้ยังไงไม่ฆ่าตัวเอง
ต้นทุนทางสังคมผมมีครับ ในทางการเมืองต้นทางการเมืองผมมี ต้นทุนทางการเมืองผมมี ต้นทุนทางสังคมผมมี ต้นทุนทางสังคมผมมีทั้งทางการเมืองและทางสังคมมีนี่แหละครับ
คนไม่เชื่อ คนไม่เชื่อหรอก ที่เขารู้จักผมดีเขาไม่เชื่อ

ครับซักฟอกได้เลย ถูกปรับห้าร้อยข้อหาอะไรอะคะ ห้าร้อย
บาทเสียค่าปรับไปเสร็จมี
ข้อหาอะไรครับ ข้อหาอะไร ห้าร้อยบาท ข้อหา ข้อหาอะไรครับผม ขับ

ทำให้ผู้รับได้รับบาดเจ็บ

อ๋อ อ่าเข้ามาแต่ความจริงแล้ว

เราก็เต็มที่เลยมองซ้ายมองขวามีรถขับมองหน้าตรงแล้วแหละ
ว่ากันอันนี้นะ หลังจาก
เกิดเหตุเนี่ยท่านท่านมันมีคนถ่ายคลิปที่ท่านได้ดูคลิปไหม

หลังจากที่จะเกิดเหตุแล้ว ฮะ

มัน อาจจะโซเชียลที่เขาถ่ายไว้อะท่านท่านได้ดูไหมครับ โซเชียล ไหมครับ

ได้ดูได้ดูคลิปในโซเชียลไหมครับผม

ดีแล้วแหละนะผมจริงแล้วไม่อยาก
ผมไม่มีเวลาโดนเปิดคลิปดูหรอกครับ
เวลาผมมีประโยชน์กว่าเยอะ

มีอะไรที่เขาต้องรับผิดชอบเลยข่าวจริงไหม

ตรงไหนบ้างอะไรยังไงท่าน อ๋อแน่นอนแน่นอนก็ต้อง
ตัดต่อแสนเปอร์เซ็นต์ ผมมานี่คุณมาออกเลย ครับ
มันตัดต่อแล้วลงภาพว่าโอ้เนี่ยมี

ถึงรู้ว่าเป็นการตัด ต่ออะครับผมไม่ใช่คนดูให้นะมีอ๋อลูกสาวผมเนี่ยเขาเก่งมาก เขาจบ ครับ

ไทยรัฐ เสนอข่าวนะว่า

น้าไทยรัฐเสนอข่าวว่า
พันตำรวจโทประดับเชื้อโพหัสสอบสวนสนโพธารามราชบุรี
รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัย มูลนิธิสว่างราชบุรีว่า
เกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยว จักรยานยนต์มีผู้รับบาดเจ็บบริเวณแยกสะพานข้ามคลองชลประทานถนนสายโพธารามนะฮะ

คู่กรณีกำลังขับรถหลบหนี
นะฮะ พันโทนี่บอกว่านะคู่กรณีนะกำลังขับรถหนี
หลังได้รับประสานงานจากสายตรวจรีบไปที่เกิดเหตุ
พบรถเบนซ์รุ่น อี นะทะเบียนกรุงเทพนะขับรถหนี
ไปตามเส้นทางเรียบคลองชลประทาน นะครับ
แต่มีรถกู้ภัยคันหนึ่ง จอดขวางทาง
ต่อไป ต่อต่อไปไม่ได้

ปรากฏว่าคนขับรถเป็นชายสูงวัย
ยอมลดกระจกลงมาพูดคุย

จะไปธุระ

ไม่ได้เปิดกระจกไม่ได้มาอะไรผมเลย
นะ อันนี้ให้เป็นธรรมกับผมด้วย ผมไม่รู้เรื่องเลยในพวกเป็นตุเป็นตาเนี่ย
ฮะแล้วมีรถมันไปขวางอีกด้วย ถ้ามันไม่ขวางเนี่ยไอ้รถมันออกโซเชียล
ตะเลิดเถิดเทิงนู่นแหละก็ต้องถ่ายรถที่หมายเลยแหละ นะเอาหลักฐานมาดูกันเลยนะ
ผมไม่รู้เรื่องนี้เลยไม่เปิดกระจก ไม่ได้บอกผมทวีปและผมไม่ได้อ้างชื่อว่าผมชื่อทวีไม่เคยอ้างชื่อเลย นะ
ไปไหนมาไหนผมไม่อยากให้รู้จักผมด้วยไปตรงหน้านอกราชบุรีแล้วเลยนะ
ผมต้องการเป็นส่วนตัวผมมากกว่า ไม่อยากให้ใครรู้จักด้วย นะอย่าว่าแต่ไปอ้างชื่ออย่างนี้เลยครับ
ผมมันไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอกชื่อผมไม่ใหญ่โตอะไรอะไรไม่หรอก กับไม่อยากให้ใครรู้จักว่าผมเป็นคนนี้ด้วยมาที่นี่ด้วย
ผมต้องการเป็นตัวของผมมากกว่า นะฮะ